ต่อกันที่ข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่า
แชร์กันมาหลายวันแล้วนะในโลกโซเชียล

เห็นทีจะเป็นคุณเชอรี่สามโคก
ต้องพูดเลยคนนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้เขามาเป็นแขกรับเชิญในเช้าข่าวชัดโซเชียล

เขาบอกเอาไว้คุณผู้ชมว่าจะไม่ทำงานวิวแล้ว

แต่ตอนนี้ไปดูเอาเองแล้วกันว่าจะขนาดไหนค่ะ

พริตตี้สาวสวยที่ถูกพูดถึงแล้วยังมีที่ตกเป็นเป้าวิจารณ์หนักเลย
ก็คือคลิปที่มีเจ้าแม่หนังเอวีเชอรี่สามโคก
โชว์เต้นเซ็กซี่ในชุดบิกินี่ตัวจิ๋ว
และยิ่งแซ่บสถานทวีคูณเข้าไปอีก
ด้วยลีลาท่าเต้นอันเยาวยวนกอด
รัดฟัดเหวี่ยงกับนายแบบหนุ่มกลางบูธ
เครื่องเสียงติดรถยนต์ในงานมอเตอร์โชว์ค่ะ
โดยหลังจากคลิปดังกล่าวนั้นถูกแชร์ต่อในโลกโซเชียล

ว่าท่าเต้นและการแต่งตัวในชุดนุ่งน้อยห่มน้อยเช่นนี้

ในขณะที่อีกมุมหนึ่งก็มองว่าเป็นศิลปะการแสดง

เพราะว่าหากถ้าพลาดเนี่ยอาจมีเจ็บตัวได้ค่ะ
ส่วนในอินสตราแกรมส่วนตัวของเจ้าแม่เอวี

สร้างสีสันให้กับงานในครั้งนี้ค่ะ
พร้อมด้วยแคปเจอร์คำชื่นชมสปีริต

ออร์แกไนเซอร์ผู้ว่าจ้างโพสต์เอาไว้
แล้วก็นำมาโพสต์ต่อในอินสตราแกรมส่วนตัวของเธออีกด้วยนะคะ

คงรับทราบกระแสดราม่าที่เกิดขึ้น
เธอก็เลยโพสต์ภาพบัตรอุทิศร่างกาย

นางสาวละดาภารัชตะอมรโชธ
พร้อมด้วยแคปชั่นแบบปลงนะคะบอกว่า
ว่าร่างกายตายไปก็เอาไปไม่ได้
บริจาคร่างกายเพื่อการศึกษาไปแล้ว
นอกจากนั้นใครอยากด่าก็เชิญตามสบายเลย
ซึ่งก็มีเหล่าฟอลลอเวอร์เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างมากมายค่ะ
ล่าสุดนักแสดงสาวเซ็กซี่เชอรี่
และผู้ที่เกี่ยวข้องก็เดินทางไปที่สถานีตำรวจภูทรปากเกร็ด
เพื่อเข้ารับทราบข้อกล่าวหาร่วมกัน
และกระทำการอันควรขายหน้าต่อธารกำนัล

ได้ถูกดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันเป็นผู้ใช้
จ้างวานให้ผู้อื่นร่วมกันกระทำการ
อันควรขายหน้าต่อธารกำนัน
โดยได้ส่งตัวผู้ถูกกล่าวหาทั้งหมด

เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ

จากที่เป็นกระแสสังคมไปนะคะ
ก็ รู้สึกว่า มันก็ อาจจะไม่เหมาะสม สำหรับ

เพราะฉะนั้นเราทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมาย

สวิตก็ยินดีที่จะรับผิดนะคะ